เรื่องเพชรพระอุมาไม่ได้
นายเปรมชัยเนี่ยอายุเขาก็หกสิบกว่าแล้วไง
อาจจะไปซึมซับหรือว่าพยายามที่จะเรียนแบบ
พฤติกรรมเรียนแบบกับพระเอกของเพชรพระอุมา

เพราะเขาเป็นพรานป่าเข้าป่าล่าสัต
ไม่น่านะไม่น่าจะเป็นการเรียนแบบ
เรื่องนี้ดังมากนะครับเพชรพระอุมานะครับ
และมีความยาวมากที่สุดในโลก
คุณเขมสอนบทประพันธ์ของพนมเทียนนะครับ
พนมเทียนนี่เป็นนามปากกาของนายฉัดชัยวิเศษสุวรรณภูมิ
ปัจจุบันอายุแปดสิบหกปีแล้วนะฮะ
คือพิมพ์เป็นตอนนะฮะทั้งรายสัปดาห์แล้วก็หนังสือพิมพ์รายวัน
ระยะเวลายาวนานยี่สิบห้าปี

ที่เริ่มต้นตีพิมพ์ครั้งแรกเนี่ย

เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเดือนมิถุนายน

แต่ทีนี้พระเอกของเรื่องเนี่ยเพชรพระอุมา
เรื่องราวของการประชนภัยดินแดนลึกลับเข้าป่า

ของพระเอกที่เป็นพรานป่าที่ชื่อระพินไพรวัน
ที่เป็นผู้รับจ้างนำทางอะไรพวกนี้
มันจะไปใช่พฤติกรรมที่ทำให้เกิดการลอกเลียนแบบ
ของคนในรุ่นที่เขาทันที่จะศึกษา

ฉัดชัยวิเศษสุวรรณภูมินะครับ

พฤติกรรมของนายเปรมชัยว่าไม่น่าจะใช่พฤติกรรมการเรียนแบบ
นี่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวเท่านั้นนะครับ มันไม่เกี่ยวเป็นความชอบส่วนตัวเขาแล้วก็การที่เขาชอบ
ตัวแล้วอะไรแล้วแล้วก็เรื่องเพชรพรหมามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันมีอาการล่าสัตว์บ้างแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันย้อนหลังมันไม่ใช่ปัจจุบัน มันเป็นเนื้อเรื่องซึ่งเกิดขึ้น ในพศประมาณสองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่เก้าสองทีนี้เมื่อคนไหนก็ตามที่เป็นคนที่ชอบเข้าป่าชอบล่าสัตว์
ก็มักจะมานิยมอ่านเรื่องเพชรพระอุมา
แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องเพชรภูมิเมื่ออ่านแล้ว

เพราะแม้กระทั่งผู้หญิงอะไรต่อตัวนี้

แต่ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรไป
จุดแรกที่สุดของเขาก็คือว่า

ไปเอาสัตว์เป็นๆไปจับไปดักมันเนี่ย
มาส่งขายกับบริษัทของนายอำพล
เพื่อให้ส่งออกไปอยู่ในสวนสัตว์ต่างประเทศ

เขาเองก็หมายความว่า
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆในการป้องกันชีวิตคนอื่นหรือ
เขาจะไม่ไม่ยิงสัตว์ไม่ล่าสัตว์อะไรเลย
จะไม่ได้ด้วยความสนุกสนานเลย

หรือว่าไอ้นี่สัตว์ร้ายจริงเนี่ย
เข้ามารบกวนชาวบ้านชาวป่า

และพวกนี้ก็ตามล่าล่าไม่ได้สู้ไม่ได้เลย
อันนี้เขาก็จะไปไปไปร่างมาให้
ที่พนมเทียนหรือว่าคุณชัดชัยบอก
นี่คือนิสัยใจคอของระพินไพรวันนะพระ
เอกของเรื่องเพชรพระอุมาเขาไม่ใช่ว่าไปล่าแบบว่าจะล่าเอาสนุก
เขาล่าด้วยความจำเป็นนะครับส่วนด้วยความเชี่ยวชาญในเรื่องการเดินป่าด้วยนะครับ
แล้วก็วุฒิปืนในการล่าสัตว์ของคุณฉัดชัยด้วยเราก็ถามว่าเออ
ลักษณะการตายของเสือดำที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน ที่ตกเป็นโจทย์ใหญ่ของกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนายเปรมชัย
มีรอยกระสุนทั้งหมดแปดรูเนี่ยนะครับ คุณฉัตรชัยบอกว่าก็น่าจะมาจากการใช้ปืนลูกซองมากกว่า
เพราะว่าการยิงปืนลูกซองหนึ่งนัดมันมีลูกปลายที่กระจายออกไปหลายลูก
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากผู้ยิงเนี่ยไม่แม่นปืนก็เลยหวังผลให้สัตว์ตายในครั้งเดียวที่ยิงออกไป
แต่ว่าไอ้ลูกปลายเนี่ย มันจะยิงระยะไกลเกินไปไม่ได้
มันยิงได้ผลระยะไม่เกิน สามสิบ
สิบหลาเท่านั้น แสดงว่าเขายิงในระยะใกล้ๆเลยใช่ไหม

และอันนี้การใช้ลูกปลายนี่ก็คือมันมันจะทำให้หนังไม่เสียหายมากใช่ไหมครับคุณพ่อ
หนังจะเสียหายมากเพราะมันไหลเม็ดเข้าไป

เขาต้องการหนังทำไมเขาต้องใช้ลูกปลายเยอะขนาดนั้น พวกนี้
แล้วก็ข้างในเนี่ยมีเม็ดลูกปลายใหญ่ๆขนาดเก้ามม.
ขนาดแปดมมกว่าอยู่เก้าเม็ดอยู่ในนั้น
ทั้งเก้าเม็ดนี่จะพุ่งก็หาหาเป้าหมาย
แต่จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายกี่เม็ดนั้นสุดแต่ระยะที่ยิง
แต่ระยะใกล้ก็เข้าหมดทั้งเก้าเม็ด
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปตามหามาให้เลยนะครับ
เจ้าของนามปากกาพนมเทียนเจ้าของนวนิยายที่เป็นตำนานของไทยเพชรพระอุมา
เพราะถูกพาดพิงถึงเหลือเกินว่า
นี่ไงเขาทำเรียนแบบติดนิยายเรื่องนี้นายเปรมชัยก็เลยเข้าป่าล่าสัตว์

รุ่นคุณพ่อคุณแม่เรารู้จักดีเลยนิยายเรื่องนี้ดังมาก